เพราะว่าเป็นเหตุเพลิงไหม้ที่โกดังคัดแยกขยะคุณผู้ชม
ขยะสูงเป็นภูเขาเลยสูงสิบเมตรตึกหลายชั้นนะ
ทีนี้ร้อนระอุนะฮะทำให้โกดังมันพังถล่มลงมา
ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังทำงานในการดับเพลิงอยู่นะครับ

คือมันร้อนระอุเพราะเพลิงกำลังเผาผลาญขยะที่เตรียมจะคัดแยกนะครับ
สักพักหนึ่งหลังคาโกดังตรงนี้นะฮะมันพังถล่มลงมานะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามฉีดน้ำสกัดเพลิงคุณดูสิ
โอ้โหรถน้ำยังมาไม่เต็มแม็กซ์ไม่เต็มที่

กองขยะสูงเป็นสิบเมตร
ตอนที่โกดังมันยุบตัวมันพังถล่มลงมาแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โกดังของโรงงานคัดแยกขยะเอกชน
ในพื้นที่บ้านโนนเหลี่ยมอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะครับ
นี่ทั้งไฟทั้งกลุ่มควันพวยพุ่งเปลวไฟโหมรุนแรงนะฮะ
เจ้าหน้าที่อบตนาฝ่ายแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
ระดมรถดับเพลิงมาสิบคันคุณแทบจะไม่พอนะครับ
ในการฉีดน้ำสกัดเพลิงครั้งนี้นะฮะ

แล้วก็แน่นอนนะครับโกดังเก็บวัสดุเก็บขยะที่เตรียมคัดแยก
แล้วก็ติดไฟง่ายอย่างขยะประเภทขวดพลาสติก

แล้วก็เจ้าหน้าที่ทำการฉีดน้ำล้อมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัด
คาดว่าจะใช้เวลาในการดับเพลิงให้สงบ
คุณเชื่อไหมสามวัน โอ้ย

อาจจะดับได้วันเสาร์และวันอาทิตย์นี้

ใช่เพราะอย่างที่บอกไปต้องฉีดน้ำสูงไปแบบนี้

เพราะกองขยะสูงเป็นสิบสิบเมตรนะครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะฮะ
ทำให้ประกายไฟตกใส่กองขยะนะครับ
โชคดีที่เหตุนี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะฮะ
แล้วก็โรงงานแห่งนี้ยังอยู่ไกลจากแหล่งชุมชน
กว่า สาม กิโลเมตร แล้วก็อยู่ตรงลานโล่งแบบนี้
ขณะที่เจ้าของโกดังคัดแยกขยะชุมชน
บอกว่าโกดังก็ไม่มีประกันภัย
เรื่องต้นประเมินความเสียหายไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทนะครับ

อีกเหตุเกิดขึ้นเหมือนกันนะฮะที่พิศนุโลกนะครับ
เกิดไฟไหม้ร้านสินค้าราคาถูก

คุณผู้ชมดูสิภาพไม่ต่างกับเมื่อกี้เลย

โอ้โหทั้งไฟทั้งควันเนี่ยฮะดูตอนที่ไฟมันกำลังโหมกระหน่ำหน่อยนะครับ

ควันที่มันวนมันตีอยู่ข้างบนอากาศไหม

นั่นแหละครับแสดงว่าลมแรงมากนะฮะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็พยายามเร่งฉีดน้ำสกัดเพลิง
จุดเกิดเหตุเป็นร้านขายสินค้ามือสองชั้นเดียวนะครับ
ด้านหลังเป็นโกดังเก็บสินค้าที่แน่นอนส่วนใหญ่เป็นพลาสติก

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาตรงนี้สองชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
นอนพักอยู่ในร้านสองคนคุณ
ยังดีนะได้ยินเสียงดังคล้ายหม้อแปลงระเบิด

หลังจากนั้นเพลิงไหม้ด้านข้างร้านแล้ว
คุณดูสิเจ้าของร้านเสียอกเสียใจ
เพลิงเผาผลาญจนทรัพย์สินเสียหาย
เรื่องต้นตำรวจคาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอย่างละเอียด

ทั้งที่ชัยภูมิแล้วก็ที่พิศนุโลก

วันน่าจะดับได้หมดนะฮะ